คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้ไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในคลองระบายน้ำแถวแถวกัลปพฤกษ์ภาษีเจริญกรุงเทพนะคะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าศพนี้คือใครแต่ว่าสุดท้ายมีภรรยาของผู้เสียชีวิตออกมาบอกว่านี่คือสามีของเธอ
และเธอก็ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตว่าสามีเธอมาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ได้ยังไงค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพบศพนะคะผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นำศพขึ้นมา
นี่ค่ะตรงกันข้ามกับปากซอยกำนันแม้นสามสิบสี่ภาษีเจริญนะคะเจอศพเมื่อเช้า
เป็นชายผิวขาวใส่เสื้อเชิดแขนยาวสีเลือดหมูกางเกงยีนขายาวใส่รองเท้าผ้าใบ
ด้านหลังสะพายเป้สีเทาวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่พบศพบอกว่ากลับมาจากส่งผู้โดยสาร
มีคนมาบอกว่าพบศพคนอยู่ในคลองพอเข้าไปดูเห็นแต่กระเป๋าเป้โผล่พ้นน้ำนะคะ
ก็เลยรีบแจ้งอาสาให้มาช่วย นำศพขึ้นมาจากน้ำตรงนี้ค่ะ อ๋อครับผมแล้วสภาพศพเป็นไงพี่ นอนคว่ำหน้าอยู่อยู่ในน้ำ แล้วมีอะไรเป็นจุดสังเกตไหมพี่ นอนคว่ำหน้าอยู่ ใช่ใช่ ก็มีกระเป๋าแล้วก็เห็นรองเท้ารองเท้ามันตกน้ำอะ อ๋อครับ แล้วอ่าเป็นผู้ชายผู้หญิงพี่ อันนั้นผมไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ นอนนอนคว่ำหน้าอยู่ อืม อ๋อนอนคว่ำหน้า
ตอนนั้นยังไม่รู้ผู้ชายผู้หญิง ทีนี้รู้แล้วนะคะว่าผู้ตายคือใคร ผู้ตายคือนายพินิจศรีขิมอายุสามสิบหกเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
มีภรรยาอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบศพแล้วภรรยาก็มายืนยันกับตำรวจสนบางขุนเทียนว่าศพนี้คือสามีเธอจริง
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปตรวจสอบจุดที่พบศพนะคะ
ก็มีกล้องวงจรปิดอยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นบันทึกภาพผู้เสียชีวิตเดินไปเดินมาอยู่ริมถนนเรียบคลองอีกฝั่งหนึ่ง
ภาพนี้ค่ะ ช่วงเวลาประมาณหกนาฬิกาสามสิบห้านาที แล้วเหมือนกับว่าก็เดินหายไปจากมุมกล้อง ครับ
จากนั้นเจ็ดโมงกว่าก็พบศพแล้วอะค่ะพบศพอยู่ในคลองตรงนั้นแล้ว
เจ้าของกล้องวงจรปิดบอกนะครับบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยเธอออกมาหน้าบ้านก็ไม่เห็นคนเดินไปมา
หรือว่านั่งอยู่ที่ริมคลองนะฮะมารู้ตอนหลังว่ามีคนเจอศพผู้ชายในกระเป๋ามีเป้
เป็นเป้มีเสบียงพวกข้าวของเนี่ยคล้ายกับว่าเดินทางมาจากที่ไหนสักที่หนึ่ง
เธอก็เลยมาดูกล้องวงจรปิดก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเดินมาอยู่ใกล้จุดเจอศพ
ซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นคนเดียวกับผู้ตายหรือไม่แต่ยืนยันว่าไม่ใช่คนเร่ร่อน
ตำรวจสอนอบางขุนเทียนเนี่ยไปตรวจสอบแล้วนะครับหลังจากภรรยาของผู้ตายยังติดใจเรื่องสาเหตุการตาย
ศพขึ้นมาก็เหมือนมีคนรู้จักเขาอะค่ะเขาก็เลยไปบอกเมียอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเขามีเมียอยู่ค่ะตอนแรกนึกว่าโดนฆ่ายัดใส่กระเป๋าก็เห็นกระเป๋ามันลอยขึ้นมาค่ะแต่แต่ยังไม่เห็นค่ะแต่มันไม่ใช่ค่ะเป็นเขาสะพายกระเป๋าอยู่ค่ะ ไม่ใช่คนเร่ร่อน
คุณระวีการที่ลงพื้นที่ไปบอกว่าคลองตรงนี้เป็นคลองระบายน้ำเล็กนะฮะมันไม่ได้ลึกมากนะครับ
เยื้องกับจุดเจอศพเนี่ยเป็นทางเท้าริมคลอง เป็นจุดขึ้นลงรถสองแถวด้วยที่วิ่งผ่านเข้าออกซอยกำนันแม้น
ชาวบ้านบอกว่าจุดนี้ถ้าตอนกลางคืนกับเช้ามืดเนี่ยมันเปลี่ยวอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้นะครับ
วันนี้ภรรยาของผู้ตายนะครับไปติดต่อขอรับศพสามีที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช ก็มากับลูกสาวลูกสาวอายุสิบเก้านะฮะ
เธอบอกว่าสามีนั่งรถทัวร์จากบ้านที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์มา
ช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้เก้ากุมภาพันธ์ เพื่อจะกลับมาทำงานที่กรุงเทพ
ปกติสามีจะลงรถทัวร์ที่หมอชิด แล้วนั่งแท็กซี่ต่อไปที่บ้านเช่า
แต่เช้าวันนี้สามีเนี่ยยังเดินทางมาไม่ถึงแล้วติดต่อไม่ได้
มีคนมาแจ้งว่าเจอศพซึ่งเธอยังติดใจสาเหตุการตาย
สงสัยว่าเอ๊ะเขาไปตรงนั้นทำไม
โดยเฉพาะแท็กซี่ที่สามีโดยสารไปเนี่ย
ทำไมถึงไปลงตรงนั้นเชื่อว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะปกติสามีไม่มีโรคประจำตัวก็แข็งแรงดี
กล้องวงจรปิดเธอเองยังไม่มั่นใจว่าเป็นสามีเธอหรือเปล่านะฮะ

จะกลับตรงเวลาของเขาเป๊ะเพราะว่า เมื่อเช้าตีห้ากว่าเกือบหกโมงหนูโทรหาโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้
เขาถึงไปลงแท็กซี่ตรงนั้นเพราะว่าเขาไม่

ทีนี้เขาไปงดเหล้าไงเขาก็ว่าเออ
คดีอะไรกับใคร
ก็ยังไม่รู้หนูอยากดูว่าต้องขึ้นแท็กซี่
เห็น หนูอยากเห็นทำไมถึงไปตายตรงตรงนั้นได้ยังไงหนูอยากเห็นแท็กซี่คันนั้น วันนี้ก็มาติดต่อเรื่องขั้นตอนนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรับศพนายพินิจ ไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านเกิดของนาย พินิจนะฮะภรรยาบอก นะครับส่วนสน.ค่ะ ก็ เอะใจ เพราะว่า แฟนหนูไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย บางขุนเทียนบอกว่าก็ต้องไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม ว่าก่อนที่เขาจะมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเดินมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาไปทำแบบไหนอะไรยังไงมาบ้างนะครับ อืม ค่ะ